นี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็เตรียมพิจารณามาตรการช็อปช่วยชาติ

เป็นการกระตุ้นการใช้จ่ายช่วงปลายปีนะครับ
ขณะที่ท่านนายกเองก็ปฏิเสธจะตอบคำถามสื่อ

หลังจากมีรัฐมนตรีสองท่านลาออก
เพื่อไปดำรงตำแหน่งเป็นองค์คมนตรีนะครับ

บรรยากาศเป็นอย่างไรกับคุณสิริวัณรักษัตริย
รายงานสดมาจากธรรมเนียบรัฐบาลครับ
ค่ะทั้งพลเอกประวิทย์แล้วก็รัฐมนตรีท่านอื่นๆนะคะ
ต่างก็ปฏิเสธแล้วก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่า
ยังไม่รับทราบถึงการเสนอรายชื่อเพื่อที่จะ
แต่งตั้งรัฐมนตรีมาแทนในสองตำแหน่งที่ว่างค่ะ
โดยก็บอกว่าทุกอย่างอยู่ที่การตัดสินใจของนายกรัฐมนตรีคนเดียวค่ะ

ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ปฏิเสธที่จะตอบคำถามสื่อมวลชนค่ะ
ถึงการเตรียมนำรายชื่อการปรับและแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมค่ะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้พลเอกดาวพงศ์รัตนสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
และพลเอกภัยบูลคุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม

โดยนายกรัฐมนตรีก็ได้เดินขึ้นตึกบัญชาการทันทีค่ะ
ขณะที่พลเอกฉัตรชัยสาลีกัญญะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ก็กล่าวสั้นๆว่าทุกอย่างอยู่ที่นายกรัฐมนตรีจะเป็นคนพิจารณาและตัดสินใจค่ะ
ด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
กล่าวถึงกระแสข่าวที่บอกว่าพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรัฐมนตรี
เชื่อว่าการกระทรวงกลาโหมจะไปนั่งควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนั้นนะคะ
โดยบอกว่ายังไม่ทราบค่ะต้องถามนายกรัฐมนตรีอย่างไรก็ตามค่ะในเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรี
นายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้มีการปรึกษากับตนเองค่ะ
ขณะที่พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรค่ะก็กล่าวว่าเป็นเรื่องของผู้บังคับบัญชา
หากจะให้ไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
แต่จะให้ไปอยู่ที่ไหนก็พร้อมอยู่ที่ไหนก็จะทำงานเต็มที่ค่ะ
ไปทราบได้เพราะว่าท่านไม่ได้บอกอะไรไว้นะครับครับ ก็ทำงานเต็มที่อยู่แล้วครับครับแล้วก็ส่วนของเรื่อง เอ่อทำ แต่ว่าก็ทำงานเต็มที่
คณะผู้แทนพิเศษก็ไป ขับเคลื่อนนะครับ แต่ก็ตามเราก็ต้องการที่จะให้มีแนวทางให้ชัดเจนว่า ในแต่ละกลุ่มงานแต่ละท่านเนี่ยจะต้องมี
ส่วนความคืบหน้าการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้ที่วันนี้จะมีการหารือในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีด้วยนะคะ
โดยก่อนการประชุมค่ะพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็กล่าวว่าขณะ
ขณะนี้ค่ะยังมีน้ำท่วมขังอีกห้าจังหวัดค่ะ
ซึ่งหากไม่มีฝนตกเข้ามาเพิ่มในพื้นที่ปริมาณน้ำก็จะลดลงภายใน สองถึงสาม วันนี้ค่ะ
ฝนที่จากฟังการบรรยายสรุปเนี่ยเป็นฝนที่ตกมาใน ปริมาณที่มาก
ยกตัวอย่างเช่นในวันเดียวเนี่ยตกถึงเก้าร้อยมิลลิเมตร ก็เป็นฝนที่ที่ที่หนักมากนะ
แล้วก็การระบายก็จะไม่ทันเพราะว่า ในบางพื้นที่เนี่ย
ก็จะต้อง ระบายลงทะเลซึ่งจะมีจังหวะที่ ระบายไม่ได้เต็มที่

ไม่ใช่เฉพาะเรื่องงบประมาณอย่างเดียวนะ
เครื่องไม้เครื่องมือกับบุคลากรต่างๆเนี่ยทุกคนก็ไปช่วยกันเต็มที่นะครับ
เช่นยกตัวอย่างเรื่องของการปั๊มน้ำในการที่จะผลักดันน้ำออกไปเนี่ย
ทุกคนก็ช่วยกันทุกหน่วยงานเต็มที่นะครับ
ทั้งทางฝ่ายทหารทางฝ่าย ชลประทานกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยพวก มูลนิธิต่างๆก็ช่วยเหลือกันเต็มที่
สำหรับการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ
ก็มีวาระต่างๆที่จะพิจารณาโดยเฉพาะการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงปลายปีค่ะ
โดยกระทรวงการคลังจะเสนอมาตรการลดหย่อนภาษีบุคคลธรรมดา
สำหรับเงินได้เท่าที่จ่ายได้เป็นค่าซื้อสินค้าหรือค่าบริการ
จากผู้ประกอบกิจการจดทะเบียนมูลค่าเพิ่ม
ตามจำนวนที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ตามมาตรการช็อปช่วยชาติเป็นระยะเวลา สิบห้า วันค่ะ
โดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม
เพื่อเป็นการกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยให้เศรษฐกิจไทย
สามารถขยายตัวได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ค่ะ
ส่วนกระทรวงพลังงานค่ะจะเสนอ
ขอต่อระยะเวลาการผลิตปิโตรเลียมของบริษัทเชฟลอน
ประเทศไทยจำกัดและคณะผู้รับสัมประธานปิโตรเลียม
พร้อมทั้งขอความเห็นชอบในหลักการให้กระทรวงพลังงาน
เช่าพื้นที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทย
เพื่อก่อสร้างอาคารที่ทำการกระทรวงพลังงานแห่งใหม่ค่ะ
และหลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จสิ้น
นายกรัฐมนตรีและพลเอกประวิตรค่ะจะเดินทางไปตรวจเยี่ยม
และประชุมติดตามการทำงานที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ

รายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ